มาดูอีกหนึ่งคดีนะคะติดตามความคืบหน้าคดี
ลูกเขยโหดก่อเหตุยิงภรรยา
แล้วก็พ่อตาเสียชีวิตที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยนะคะ

แล้วก็ส่งมอบตัวให้ที่โรงพักนางรอง

แล้วก็วันนี้ตำรวจนางรองค่ะ
ก็นำตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่ค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ตำรวจภูทรนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
พร้อมด้วยทหารก็ควบคุมตัวนายสมหมายอาสากูล
อายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ก่อเหตุยิงภรรยาก็คือนางสาวอรณียอดสว่าง
อายุ ยี่สิบสี่ ปี และพ่อตานายสำเนายอดสว่างอายุ ห้าสิบห้า ปี
จนกระทั่งสองคนเสียชีวิตคาบ้านพักค่ะ
วันนี้ตำรวจควบคุมตัวนายสมหมาย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นบริเวณหน้าบ้านของผู้เสียชีวิต
หมู่สิบสี่บ้านหนองมะค่าตำบลสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กำลังหลายสิบนายไปคุ้มกันผู้ต้องหา
เนื่องจากเกรงว่าอาจจะถูกรุมประชาธรรมได้

เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาสักสิบนาที
ก็มีญาติญาติมีชาวบ้านมามุงดูเป็นจำนวนมาก
ทำแผนเสร็จปุ๊บก็เลยต้องรีบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย

ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาไปนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ไปค้นหาปืนที่จุดเกิดเหตุ
โดยนำตัวไปชี้ปืนจุดทิ้งปืน
ในระหว่างหลบหนีในพื้นที่ตำบลทุ่งแสงทอง
ซึ่งได้นำปืนไปซุกซ่อนไว้ในป่าด้านหลังโรงเรียน

เอามาไว้เป็นวัตถุพยานค่ะ
ส่วนนางสายหยุดยอดสว่างแม่ยายเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
นางสายหยุดเนี่ยเธอรักแล้วก็เอ็นดูนายสมหมาย
คือคนร้ายเนี่ยที่เป็นลูกเขยเนี่ยนะคะ
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมาก่อเหตุฆ่าลูกสาวแล้วก็สามีตัวเอง

ส่วนเรื่องสินสอดนั้นได้นำเงินสด แปดหมื่น บาท
ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการแต่งงานไปแล้ว
สำหรับทองหนึ่งบาทแล้วก็เงินผูกข้อมืออีกสองหมื่นบาท
ได้นำมาแบ่งกับญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย
โดยแบ่งกันคนละครึ่งซึ่งเงิน
สินสอดปกติแล้วไม่มีใครเขาคืนให้กันนะ
แล้วก็เรื่องดังกล่าวทำให้เกิดปัญหาด่าทอกันไปด่าทอกันมา
ระหว่างญาติของฝ่ายเจ้าสาวแล้วก็ญาติของฝ่ายเจ้าบ่าว
ก็เลยทำให้ทั้งคู่ไม่ถูกกัน
และในที่สุดก็เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ